กรณีที่คนร้ายใช้อาวุธปืนสงคราม
เป็นกำนันตำบลปอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
จนคนในรถมีทั้งเสียชีวิตและที่บาดเจ็บ

เพราะว่าคนบนรถที่ตายมีเด็กหญิงวัยห้าขวบ
ที่เสียชีวิตไปพร้อมกับภรรยาของกำนันรายนี้ด้วยนะครับ
ส่วนเด็กชายวัยสามขวบลูกชายของกำนันเนี่ย
ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนที่กำนันได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
คดีนี้ทางรองพบตรลงพื้นที่ตรวจสอบ
คาดว่าคนร้ายไม่น่าจะมีคนเดียว

เราไปดูภาพขณะที่เรื่องของการทำพิธีศพ
ท่ามกลางเสียงร้องไห้ระงมเลยนะครับ
นี่แหละครับเป็นที่น่าสะเทือนใจ

เป็นศพของเด็กหญิงธัญญาพร
วัยห้าขวบนะครับที่เสียชีวิต

ตำบลปอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย

ก็เป็นประธานชมรมมงค์แห่งประเทศไทย
โดยญาตินำศพเด็กหญิงกลับไปทำพิธีกรรม
ประเพณีของคนมงค์ที่บ้านเนียง
หมายเยียที่บ้านนะครับ
โดยนางหมายเยียผู้เป็นแม่นะครับ

มงค์ไม่นิยมทำศพพร้อมกัน
จึงได้นำศพของลูกสาวมาทำพิธีก่อนนะครับ
งานศพก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
มีญาติพี่น้องและก็ชาวบ้านกว่าสองร้อยคน

พากันร้องไห้ระงมเลยครับ ทางด้านของคดีนะครับพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขามรองผบตรเดินทางลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบนถนน
ผาตั้งภูชีฟ้ากมที่สิบแปด
ก่อนถึงทางโค้งหักศอกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
บ้านร่มฟ้าทองหมู่สิบแปดตำบลปอำเภอเวียงแก่นนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่พบทั้งหัวกระสุน

แล้วก็รถที่ถูกยิงเนี่ยฮะโอ้โหร่องรอยแล้วก็รูกระสุนเนี่ยมีเกือบสามสิบนัดนะนะคุณพลตำ

รวมทั้งวัตถุพยานในบริเวณที่เกิดเหตุนะครับ
ปลอกกระสุนมีไหมแล้วก็อื่นๆนะครับตอนนี้
แล้วก็จะให้ทางพอถอนี่ตรวจดูรายละเอียดอีกรอบหนึ่งครับ
จาก คือคืออย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสอง
ก็ตอนนี้คงยังไม่สรุปชัดเจนนะครับคง
เดี๋ยวทั้งมอบทางท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
ลงไปดูแล้วก็ตั้งชุด สืบสวนสอบสวนขึ้นมานะครับ

เพราะว่าเป็นคดีที่สะเทือนขวัญและอุกอาจนะครับ
ขณะที่นายอภิชาติยอดมณีบรรพฤษ

ก็บอกว่าปกติพ่อกำนันเนี่ยเขาเรียกพ่อกำนันนะพ่อกำนันจะเข้มงวดเรื่องยาเสพติดมาก
เครือข่ายยาเสพติดอาจเกิดความไม่พอใจ

ส่วนเรื่องความขัดแย้งการลุกพื้นที่อุทยาน
กำลังอยู่ระหว่างการเจรจากับหน่วยงานรัฐนั้น
คิดว่าไม่น่าจะเป็นสาเหตุที่เกิดการลอบยิงครั้งนี้ครับ

ระยะหลังนี้มีการลักลอบขนยาเสพติด

และผู้ถูกจับกลุ่มส่วนใหญ่เป็นชาวมงค์ในพื้นที่เองแหละครับ
ขณะที่กำนันที่มีตำแหน่งหน้าที่เป็นฝ่ายปกครอง
ก็ทำให้ต้องดูแลพื้นที่อย่างเข้มงวด
แล้วก็กำนันเองก็จะเข้มงวดเรื่องของยาเสพติดมาก
ทั้งเรื่องของการขายและเรื่องของการเสพของคนในพื้นที่ด้วย

ก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจว่ากำนันทวีศักดิ์เนี่ย
เป็นผู้ให้ข้อมูลในเรื่องของการขนถ่ายยาเสพติด
กับภาครัฐ คนร้าย
ก็เลยน่าจะลงมือคิดกำจัด
กำนันทวีศักดิ์ให้พ้นทางนะครับ
สำหรับกำนันทวีศักดิ์แล้วก็ลูกชายเนี่ย

ตำรวจทั้งในและก็นอกเครื่องแบบ
สิบนายและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง

แล้วก็มีญาติพี่น้องของกำนันทวีศักดิ
มาเฝ้าอยู่หน้าห้องจำนวนมากเลยนะครับ

การนำศพของลูกสาวกำนันทวีศักดิ์

คือไปประกอบพิธีที่บ้านของกำนันนี่แหละนะครับ
ส่วนผู้เป็นแม่ของลูกเด็กหญิงธัญพร
หรือว่าเป็นเมียกำนันทวีศักดิ์
ก็เป็นผู้เสียชีวิตแล้วด้วย

เท่ากับว่าโดนยิงตายสองนะฮะ
คือตัวผู้เป็นแม่หรือว่าเป็นเมียกำนันทวีศักดิ์
กับลูกสาววัยห้าขวบส่วนที่บาดเจ็บอยู่คือกำนันทวีศักดิ